โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่บ้าน
แล้วก็ไม่ได้มีการสอดส่องดูแลเป็นอย่างดี

อย่างกรณีนี้เนี่ยคุณตาคุณยายนะคะเขาอยู่บ้านเพียงลำพัง
แล้วก็จ้างช่างแอร์มาล้างแอร์มาเติมน้ำยาแอร์

คุณตาก็จ้างมาปรากฏว่าโดนไปทั้งหมดเจ็ดพันกว่าบาท
มันเยอะไปหรือเปล่าไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ข้อมูลต่างก็ถูกนำมาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย

กรณีนี้นะคะเกิดขึ้นแล้วเขาก็โพสต์ว่า
ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแอร์มันระบบปิด
ถ้าไม่รั่วซึมน้ำยามันไม่ขาดหรอก

แล้วก็มีข้อความโดยรายละเอียดต่าง
ก็คือเรื่องราวของคุณตาคุณยายที่อยู่บ้านสองคน
แล้วก็เรียกช่างแอร์จากใบปลิวที่เป็นใบโฆษณาที่เสียบอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ
มาให้บริการ เรียกมาล้างทั้งหมดสองตัวนะคะ
ซึ่งพอช่างมาถึงเนี่ยก็ให้ช่างดูอาการให้
ช่างก็ล้างจัดการให้นะคะทั้งหมดคือมีชั้นที่อยู่ชั้นล่างนะคะ
แล้วก็แอร์ชั้นบนเป็นแอร์เก่าทั้งหมดสองตัว
หลังจากนั้นช่างก็ทำไปเลยโดยที่ไม่มีการแจ้งก่อนนะคะว่า
น้ำยาแอร์มันพร่องต้องเติมแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ก็คือเหมือนจัดการไปเลยเสร็จสับอะค่ะ

ฟังไม่ผิดคุณผู้ชมเนี่ยใบเสร็จเขาเขียนมาให้แบบนี้เลย
เขาบอกเลยว่าค่าล้างแอร์เท่าไหร่ค่ะ
น้ำยาเท่าไรเบเกอร์วาวอะไรเท่าไหร่

คุณตาบอกโอ้ไม่มีเงินหรอก
ช่างแอร์ก็อ้างว่าเนี่ยที่ต้องเติมแบบนี้
เพราะว่าช่างคนเก่าเขาเติมน้ำยาขาดไป
น็อตมันหลวมอีกก็เลยทำให้น้ำยามันรั่วไหล
แอร์ก็เลยไม่เย็นเขาก็พูดถึงอาการที่เขาเจอนะคะ
สุดท้ายคุณตาก็ต้องยอมตามที่เขาอธิบาย

พอลูกสาวของคุณตาคุณยายกลับมาบ้าน
ถามถึงการล้างแอร์แล้วก็ขอดูบิน
หลานสาวลูกสาวเนี่ยบอกโอ๊ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใจแค่เหมือนจะล้างแอร์เฉยล้างแอร์เท่าไหร่คุณปกติ เท่าที่สอบถามกันนะมีสักห้าร้อยบางทีอาจจะเป็นพันบ้าง
แต่ไม่น่าจะเกินพันอะ เอาแค่ล้างนะเอาแค่ล้างนะ ขึ้นอยู่กับ บี ที ยู ขนาดของแอร์
หลักร้อยอะค่ะห้าหกเจ็ดร้อยประมาณเนี้ยนะคะ เท่านี้แหละคุณผู้ชมเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทาง อืม
เนี่ยโดนไปเหมือนกันว่ามีโดนไปกว่าสองหมื่นบาทก็เคยมีมาแล้วด้วย
แล้วบางคนก็อาจจะมีความรู้เขาก็บอกว่าปกติแล้วเติมน้ำยาแอร์จะเติมแค่เจ็ดสิบปอนด์
แต่นี่เติมเกินอะแปดสิบถึงเก้าสิบปอนด์แบบนี้เหมือนโกงกันชัดเลย ใช่ ไป
ล่าสุดค่ะทางผู้เสียหายทั้งคุณตาคุณยายและลูกสาวก็เลยพากันไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอรัฐนาธิเบส แล้วไม่พอเพียงเท่านี้ ครับ
นำหลักฐานไปร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะก็เอามาเล่าสู่กันฟังแจ้งเตือนให้ระมัดระวังสอดส่องดูแลให้ดี
ไม่ว่าจะเป็นคำโฆษณาการบริการต่างอะไรก็ตามบางทีผู้สูงอายุท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้
ก็ หลักใหญ่ใจความคุยกันให้ เรียบร้อยก่อนนะว่า จะทำอะไรบ้าง ราคา เท่าไหร่ ใช่ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่ บ้างชี้แจงออกมาเป็นรายละเอียดแยกออกมา เลยนะคะอืม
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะสิทธิประโยชน์ของเราเองด้วยเนาะคุณผู้ชม